ในวันเสาร์นี้ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ของมวยที่เคยชนะมาก่อนครั้งนี้
ต้องต่อน้ำหนักถึงสามปอนด์แสนเหลี่ยม

ปอนด์เป็นรองแน่นอนแล้วโอกาสชนะแทบจะไม่มี
อันนี้คือทัศนะจากคนมวยแต่ต้องลองดูว่า
ถ้าคุณเอกชุมพรกับพี่ชายศรีจันบี้นั้นฟันทงออกมานั้น
เขาจะมองเห็นต่างอย่างไรติดตามได้ครับ
เอาละครับมวยคู่นี้เป็นศึกล้างตานะครับ
มุมแดงเคยชนะมาครับระหว่างแสนเหลี่ยมบ้านเจริญศุกร์
กับฉลามศึกหรือว่าโชชัยปสุวรรณโชธเดิมนะครับ

มุมแดงต่อให้ ร้อยยี่สิบแปด ต่อ ร้อยสามสิบเอ็ด ครับ
ดูจากรูปร่างเทียบสัดส่วนแล้วก็ข้อมูลที่ขึ้นทางด้านข้างผมนะครับ
จะเห็นว่าโชชัยซ้ายมือจะได้ลอยกว่า
ขณะที่แสนเหลี่ยมจะได้อย่างหนา

แสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุขรายนี้นี่ ยี่สิบสาม ปี
ลูกหลานย่าโมโคราชนะครับก็มีลูกสาวแล้วหนึ่งคนด้วยนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี่มาซ้อมอยู่ที่แปลงยาวฉะเชิงเซา
ค่ายมวยบ้านเจริญศุกร์ก็มีผู้ใหญ่ออส
มีพี่เปี๊ยกบ้านเจริญสุขดูแลการฟิตซ้อมนะครับ
แล้วก็ไฟล์นี้แหมได้เทรนเนอร์มือดีมาติวเข้มนะครับ
อาจารย์คมหรือว่าแสนคมแฟร์เทค
เป็นยอดมวยค่าตัวเงินแสนมานักต่อนักแล้วนะครับ
แต่เหลี่ยมเองช่วงก่อนนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับ
สถิตินี่สวยหรูมากมาสะดุดไฟล์สุดท้ายที่ราชดำเนิน
แล้วก็เที่ยวนี้เขาเองก็แหม่สภาพร่างกายนี่ดีวันดีคืนนะครับรายนี้
รายนี้นี่อายุ สิบเก้า ปีเกิดที่นครปฐมนะครับ
แต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมกรุงเทพธนบุรี

ทางด้านของโชชัยหรือว่าฉลามศึกนะครับ

แล้วก็เคยแพ้ให้กับแสนเหลี่ยมคนนี้ด้วยนะครับ
เที่ยวนี้ก็อยากจะล้างตาล้างแค้นอย่างเต็มที่นะครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะล้างตาได้สำเร็จหรือว่าจะโดนย้ำแค้นนะครับ
ส่วนพี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ฟันธงว่ามวยคู่นี้
ใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือ

คู่นี้คือครั้งแรกจะประกบกันที่ไทยรัฐทีวีนี่
คือแบบว่าโชชัยนี่ป่วยกระทันหัน
เสร็จปุ๊บก็มาอีกสองสัปดาห์มาชกกัน
ก็ทางโชชัยก็เป็นฝ่ายแพ้คะแนนแสนเหลี่ยมมาครับ
คู่นี้อาจจะมาล้างตาให้หายคาใจ
แต่ผมยังไงก็ดูไว้ที่แสนเหลี่ยมครับ
จะดูความเก่าและเล่เหลี่ยมเขาดีกว่าครับ
วยคู่นี้ใครมองว่าแบร์เบอร์นี่คิดผิดคิดใหม่นะครับ
เพราะว่าต่างคนต่างมีดีคนละอย่าง
แสนเหลี่ยมเองแม้ว่าจะเก๋ากว่าแล้วก็เคยชนะมาก็จริง
แต่โชชัยไฟล์นี้ได้เปรียบน้ำหนักสามปอนด์

แล้วคุณว่าใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือในไฟล์นี้
ติดตามพร้อมกันศึกยอดมวยไทยรัฐสองมกรา
นัดเปิดศักราชปี ห้าเก้า เอกชุมพร